คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ก่อนกันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่รถเก๋ง
สายไหมกรุงเทพนะคะบริเวณซอยเพิ่มสินสิบสามค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านแล้วก็เจ้าของบ้านเขาบอกว่านั่งดูทีวีอยู่นะ
ครับพอได้ยินเสียงเนี่ยออกมาดูปรากฏว่าเห็นรถเก๋งเนี่ย
ชนกำแพงบ้านตัวเองเป็นช่องทะลุความกว้างสักประมาณสองเมตรนะคะ
ไปที่รถเก๋งคันที่ประสบเหตุเนี่ยข้างใต้ใต้ท้องรถอะ
มีศพปริศนาอยู่ด้วย ทีแรกก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุรถพุ่งชนบ้านธรรมดา
ค่ะ ใช่แต่มันน่าจะไม่ใช่ธรรมดาแล้วแหละ แต่มามีศพด้วย
เพราะว่าไปตรวจสภาพศพไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย
แต่ลักษณะศพเนี่ยก็คือบริเวณหน้าอกถึงช่องท้องเนี่ยลักษณะผิดรูปนะคะ
เบื้องต้นทราบแล้วนะคะว่าศพนี้คือใครก็คือนายขเชนวิจารณ์อายุยี่สิบสองปี
พื้นเพเป็นชาวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ อันนี้ดูจาก
กระเป๋าเงินหนึ่งใบที่มีบัตรประชาชนกับ
ใบขับขี่ของอ่าผู้ชายคนนี้อยู่ก็คือคนที่เป็นศพนี่แหละ อืม ค่ะ อืมเอาล่ะสาเหตุเนี่ยการตายเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะคะเบื้องต้นวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณพลอยสจีฤทธิสินนะคะลงพื้นที่ไปไขปริศนาการตายกันหน่อย ไปที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ซอยเพิ่มสินสิบ
ซึ่งเป็นบ้านจุดเกิดเหตุ คุณพลอยสจีรายงานบอกว่าจากการสังเกตภายในซอยเพิ่มสินสิบสามเนี่ยนะคะ
เป็นลักษณะซอยเปลี่ยวจุดเกิดเหตุเป็นบ้านหลังสุดท้าย
เพราะว่าซอยเนี้ยเป็นซอยตันนะ ไม่สามารถขับรถผ่านไปมาได้อืม
สภาพของกำแพงบ้านเนี่ยค่ะยังเป็นช่องโหวอยู่เลยค่ะ
ขนาดใหญ่เลยนะจากการที่รถขับกระแทก
ทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณสุขสรรค์วัฒนจิตเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ
คุณสุขสรรค์เล่าบอกว่าขณะนั้นตัวเองนอนดูทีวีอยู่ในบ้านตามปกติ
ได้ยินเหมือนลักษณะเสียงปืนนะคะ เสียงปืนดังขึ้นประมาณ สองถึงสาม นัด ครับ
หลังจากนั้นก็ได้ยินลักษณะเหมือนว่ามีของหนักตกลงอยู่บริเวณกำแพงหนึ่งครั้ง
อืมแต่ตอนนั้นคุณสุขสรรค์บอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
จนกระทั่งหมาค่ะหมาที่บ้านที่เขาเลี้ยงไว้เห่า
เห่านานมากเห่าไม่หยุดตัดสินใจเดินออกมาดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ไฟหน้าไฟท้ายก็ยังเปิดกระพริบอยู่ด้วย แต่ไม่ได้สตาร์ทรถนะคะ
เห็นว่ามีชายคนหนึ่งนอนอยู่ใต้ท้องรถข้างคนขับ
ส่วนประตูฝั่งคนขับก็เปิดออกอยู่นะคะ ขณะนั้นคุณสุขสรรค์บอกด้วยนะคะ ครับ
เจอวัยรุ่นชายหนึ่งคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์นะ
ผู้ชายคนนี้บอกเขาบอกว่าให้โทรแจ้งอปพรหน่อยตอนนั้นเขาไม่ได้หยิบโทรศัพท์มือถือออกมา
ตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในบ้านแล้วใช้โทรศัพท์โทรแจ้งหนึ่งเก้า
พอออกมาอีกทีผู้ชายที่บอกให้คุณสุขสรรค์เนี่ยไปแจ้งตำรวจเนี่ย
หายไปแล้ว เจ้าของบ้านหลังนี้นะบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
ไม่คุ้นหน้าเลย คุณสุขสรรค์บอกต่อนะคะว่าบริเวณบ้านเนี่ยเป็นซอยตัน
ถ้าเกิดว่ามีใครเข้าออกเนี่ยก็จะเป็นคนที่คุ้นเคยคุ้นชินกันเป็นอย่างดี
ไม่เคยมีคนแปลกหน้าเข้ามาบริเวณนี้ ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุทะเลาะวิวาทกันในซอย
แต่ก็ไม่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต ส่วนกำแพงที่ยังเป็นรูเนี่ย
ตอนนี้คุณสุขสรรค์บอกว่าก็ต้องรีบหาคนงานมาซ่อมแซมโดยเร็วค่ะ
เนื่องจากว่ากลัวว่าอันตรายต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด
เพื่อป้องกันเหตุร้ายขึ้น ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีโอกาสพูดคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาเชิญวิญญาณกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดคือที่จังหวัดชลบุรี
คุณสุขสรรค์บอกว่าคือสภาพเนี่ยก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ แล้วพยายามที่จะติดต่อให้ชดใช้เรื่องของค่าเสียหาย
แต่พอเห็นความสูญเสียแล้วก็บอกว่าไม่อยากเรียกร้องเพราะว่าอยากให้เหตุการณ์เนี่ยคือผ่านไปโดยเร็วมากกว่า
แล้วก็อยากรู้นะว่าเอ๊ะเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
ผมคาดว่าเขาน่าจะรู้จักแหละ เพราะว่าเขาพยายามดูเหมือนเขาอยากจะช่วยนะ
ดูจากลักษณะที่เขาพูดนะก็คือให้ช่วยตามอพปลช่วยตามอะไร
มาแจ้งเหตุทีเลยมาดูที่เกิดเหตุ แต่ทำไมผมก็ไม่ไม่รู้ว่าทำไมเขารีบไป

คือไม่ใช่คน ผมไม่รู้จักเขาล่ะค่อนข้างเงียบ
เพราะว่าไม่มีใครอยู่แล้วมีบ้านอยู่ข้างในแค่สองสามหลังเนี่ย
คนเข้าออกจะน้อยมากเลย
คือรถเขาออกเนี่ยหลังสักสองทุ่มไปแล้วเนี่ยจะน้อยแล้วเงียบมาก
ส่วนใหญ่มันจะมีคนแปลกหน้าอย่างนี้เข้ามาบ่อยไหมคะพี่
ไม่บ่อย มีนานนานนอกจากว่ามีพวกวัยรุ่นมีอะไรเข้ามา
ถึงเขามีเรื่องอะไรกันเข้ามาเคลียร์กันอะไรอย่างนี้ก็เคยมีเหมือนกัน
ก็ต้องไปตามผู้ชายคนนั้นให้เจอใช่ไหม
คนสุดท้ายที่เจ้าของบ้านเข้ามาเห็นแล้วก็บอกให้เขาช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่มาให้หน่อยเนี่ย

จะเป็นลักษณะแบบตั้งใจหลอกลวงมาหรือว่าพามาแล้วก็ขับรถพุ่งชนจนอัดกำแพงจนเสียชีวิต

หรือว่าตายมาจากที่อื่นแล้วแล้วก็มาทำลักษณะแบบนี้เพื่อให้ดูเหมือนแบบอุบัติเหตุ

หรือมาลองรถกันแล้วมันเกิดอุบัติเหตุรถอัดก๊อปปี้กับกำแพงทับคนนี้ตายจริงคือมันไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวต้องรอตำรวจนะคะเพราะว่ามันก็สามารถที่จะเดาไปได้หลายเหตุการณ์หลายประเด็นเนี่ยนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสนสายไหมบอกว่าสิ่งสำคัญหลังจากนี้ต้องไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
เพราะว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะคะมีกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้เป็นผู้ชายต้องสงสัยหกคนเข้ามากันทั้งหมดหกคนใช้มอเตอร์ไซค์สามคันเนี่ยนะคะ
ต้องตามบุคคลเนี่ยมาสอบปากคำแต่ว่าเอาละเดี๋ยวต้องรอต้องใช้เวลาเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ได้มีการเรียกตัวพยานแวดล้อมโดยเฉพาะเจ้าของรถเนี่ยมาสอบปากคำแล้วนะคะ
เจ้าของรถคันเกิดเหตุก็คือพี่สาวของผู้ตายพี่สาวแฟนของผู้ตายซึ่งพี่สาวแฟนบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
พี่สาวแฟนเนี่ยบอกว่านายคเชนผู้ตายเนี่ยนะขโมยรถยนต์ของเธอมาจากอำเภอศรีราชา ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ อืม